วันที่ ห้า ธันวาคมของปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ได้เสด็จพระราชสมภพณเมืองเคมบริดจ์รัฐแมสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกา
ถึงแม้ทรงประทับในช่วงเวลาสั้น
แต่การที่เป็นทั้งสถานที่ประสูติของพระมหากษัตริย์ของไทย
จึงทำให้คนในเมืองเคมบริดจ์รู้สึกผูกพันกับสถาบันกษัตริย์ของไทยนะคะ
รวมทั้งคนไทยที่สหรัฐก็พยายามสร้างอนุสรณ์สถาน
และป้ายจารึกตามรอยพระยุคลบาทของทั้งสามพระองค์
ทำให้ที่นี่กลายเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญ
ให้กับชาวอเมริกันได้ศึกษาเกี่ยวกับประเทศไทยมากยิ่งขึ้น
ติดตามได้จากคุณชัยรัฐถมยา
รัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกาค่ะ

แล้วก็เป็นสถานที่ตั้งของมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง

ที่นี่คือสถานที่ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์
เพราะเป็นสถานที่ที่เสด็จพระราชสมภพ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งเป็นกษัตริย์พระองค์แรกและพระองค์เดียว
ที่เสด็จพระราชสมภพในสหรัฐอเมริกาครับ ที่หัวมุมถนนเอเลียตและถนนเบนเน็ต
ในเมืองเคมบริดจ์รัฐแมสซาชูเซตส์แห่งนี้
คือที่ตั้งของจตุรัสภูมิพล
แต่เดิมจตุรัสภูมิพลตั้งอยู่ฝั่งตรงข้าม

ตั้งได้ไม่นานแผ่นป้ายได้หลุดหาย

ทางมูลนิธิสถานที่พระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พร้อมกับความร่วมมือกับทางเมืองเคมบริดจ์
ได้จัดสร้างแท่นจารึกการพระราชสมภพ

คุณชนธนีแก้วโรธประธานมูลนิธิบอกว่า
มีอุปสรรคอย่างมากในช่วงแรกตั้ง
และต้องเจรจากับนายกเทศมนตรีของเมืองมาหลายสมัย

ได้ทำให้คนอเมริกันรู้จักเมืองไทยมากยิ่งขึ้น
คนอเมริกันรู้จักพระเจ้าอยู่หัวมากขึ้น
คนอเมริกันรู้จักเมืองไทยมากขึ้น
หลังจากที่เราตั้ง อนุสรณ์สถานนี้แล้ว
ที่คนผ่านไปผ่านมาที่จะเห็น

เราก็มาแอบดูว่าเออคนผ่านมา

เราเราก็อ่านนะคะเราได้รับอีเมลได้รับโทรศัพท์
จากคนอเมริกันมากพอสมควรนะคะ
หลายคนก็รู้จักเมืองไทยรู้จักพระเจ้าอยู่หัว
รู้จักสมเด็จย่าของเราหลายคนโทรมาขอบคุณมาก
ที่ทำสิ่งเหล่านี้เขาเห็นแล้วเขาน้ำตาไหล
เขาเห็นแล้วเขาตื้นตันใจอะไรในในในลักษณะนี้

ที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระบรมราชนกและสมเด็จพระบรมราชชนนานี

เมื่อครั้งที่ทรงประทับและทรงศึกษาอยู่ที่รัฐแมสซาชูเซต
ซึ่งติดอยู่ด้านหลังของอนุสรสถาน
ปัจจุบันมูลนิธิได้จัดทำแผ่นทองสำริด
ไปติดตามบ้านและสถานที่ที่สำคัญ สิบ แห่ง
ที่นี่คือบ้านเลขที่ สิบเอ็ด ถนนฮอทอนเคมบริดจ์
ที่ตอนนี้ได้กลายเป็นร้านขายเสื้อผ้า โดยบ้านหลัง
นี้ตอนที่อยู่ในที่ตั้งเดิม เคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ระหว่างปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ขณะที่ทรงศึกษาเตรียมแพทย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด
ส่วนนี้ก็คืออาคารเลขที่ สิบเอ็ด บนถนนสตอรี่ เคมบริดจ์
สมเด็จพระบรมราชนกทรงย้ายเข้าไปประทับเมื่อปี สองพัน
จนกระทั่งส่งเข้าศึกษาที่โรงเรียนสาธารณสุข
ซึ่งจัดตั้งขึ้นโดยมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดร่วมกับมหาวิทยาลัย เอ็ม ไอ ที
ในช่วงเดียวกันนี้เองที่นางสาวสังวานตาลพัฒน์
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ส่งได้รับทุนการศึกษาให้มาทรงศึกษาวิชาพยาบาล
และอาคารเลขที่ สี่สิบสี่ บนถนนแลงดอน เคมบริดจ์แห่งนี้
คือสำนักงานผู้ดูแลนักเรียนทุนของไทยในสหรัฐอเมริกาในสมัยนั้น
ซึ่งสมเด็จพระบรมราชชนนีประทับอยู่ที่นี่เป็นเวลาสั้น
คุณเจมส์เชียร์หนึ่งในผู้ที่อาศัยอยู่ในอาคารแห่งนี้
ได้นำหนังสือแม่เล่าให้ฟังฉบับภาษาอังกฤษ

จุดที่สมเด็จพระบรมราชชนนีทรงยืนฉายพระรูปตรงมุมอาคารตึก

และเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่มีแผ่นจารึกมาติดอยู่ที่หน้าอาคาร
ก็มีคนจำนวนมากหยุดอ่านคำอธิบายประวัติศาสตร์ที่สำคัญนี้

หลังจากที่ประทับอยู่ที่อาคารดูแลนักเรียนไทยได้ไม่นาน

ส่งย้ายมาประทับที่บ้านเลขที่ สิบห้า บนถนนเบิร์กลี่แห่งนี้
เพื่อส่งเตรียมเข้าศึกษาวิชาพยาบาลที่วิทยาลัยซิมมอนส์
ปัจจุบันบ้านหลังนี้เป็นของคุณหมอโจโซเล็ก
ที่ยังคงดูแลบ้านหลังนี้เป็นอย่างดี
และยินดีที่จะเห็นคนมาหยุดอ่านป้ายจารึก
บ้านหลังนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์

ลิแวน ผู้อำนวยการกองประวัติศาสตร์ของเมืองเคมบริดจ์บอกว่า
การมีเจ้าชายจากต่างแดนโดยเฉพาะจากเอเชีย
มาศึกษาที่เคมบริดจ์บอสตันถือเป็นเรื่องพิเศษในสมัยนั้น
มีการรายงานเรื่องราวของสมเด็จพระบรมราชนกอย่างต่อเนื่อง
และยิ่งได้รับความสนใจเมื่อพระโอรสที่พระราชสมภพที่นี่

แต่ว่าเด็กเพ้อเพ้าะเป็นกลายเลือดได้ทำหลังสารเดสูญ
ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อปี
หนึ่งในสถานที่ที่ทรงเยือนในบอสตันก็คือวิทยาลัยสาธารณสุข มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแห่งนี้
ที่นี่คือสถานที่ที่สมเด็จพระบรมราชชนก ทรงศึกษาวิชาการสาธารณสุข
ซึ่งระหว่างศึกษาได้ส่งพระราชนิพนธ์รายงานเรื่องการสำรวจสุขอนามัยเมืองกลาสเตอร์
ซึ่งเป็นสิ่งที่พระองค์สนพระราชหฤทัย ที่ห้องสมุดของมหาวิทยาลัยในปัจจุบัน ยังมีการเก็บเอกสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้องไว้เป็นอย่างดี
มีหนังสือรายชื่อของนักศึกษาที่เข้าศึกษาในช่วงนั้น
โดยสมเด็จพระบรมราชนกทรงพระกรุณาโปรดให้ใช้ชื่อว่า นายมหิดลสงขลา โดยไม่โปรดให้ใช้คำว่าเจ้าชายนำหน้า
โจเซฟ เรน อาจารย์ประจำคณะสาธารณสุขมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดบอกว่า พระราชจริยวัตรที่เรียบง่ายทรงถ่อมตัว เป็นสิ่งที่มีการพูดถึงจนถึงทุกวันนี้
อาจารย์โจเซฟบอกว่าสมเด็จพระบรมราชชนกทรงเป็นนักเรียนต่างชาติคนแรกๆที่มาเรียนที่นี่ และทางมหาวิทยาลัยก็ตื่นเต้นที่เห็นคนต่างชาติสนใจในเรื่องสาธารณสุข
มาทรงศึกษาของสมเด็จพระบรมราชชนก นอกจากจะเป็นประโยชน์กับไทยแล้ว ยังทรงเป็นผู้บุกเบิกที่ทำ
พระโอรสของพระองค์จะเสด็จขึ้นครองราช
เป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์
และได้ยึดหลักแนวคิดการดำเนินชีวิตที่เรียบง่ายตามพระราชบิดา

ซึ่งแต่เดิมมีชื่อว่าโรงพยาบาลเคมบริดจ์
สถานที่พระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แม้ปัจจุบันหลายส่วนของอาคารจะมีการทุบปรับปรุงไปบ้าง
แต่ยังคงรักษาอาคารเก่าบางส่วนไว้
และอาคารด้านหน้าที่ติดกับถนนแห่งนี้เชื่อกันว่า
เป็นสถานที่พระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดยห้องชั้นสองเคยเป็นห้องในการทำคลอด
ที่นี่มีแผ่นป้ายจารึกอธิบายถึงความสำคัญของอาคารแห่งนี้
จากมูลนิธิสถานที่พระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาติดอยู่ด้วย
เล่าถึงความภูมิใจกับการที่โรงพยาบาลแห่งนี้
เป็นสถานที่พระราชสมภพของกษัตริย์จากประเทศไทย
นอกจากแผ่นจารึกด้านนอกแล้ว ที่ผนังในบริเวณโถงทางเดิน
ได้มีการจัดแสดงประวัติของโรงพยาบาล
และแน่นอนว่าได้มีการระบุถึงความสำคัญ
ของการเป็นสถานที่พระราชสมภพ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไว้ด้วย
อีกสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นพระจริยวัตรที่เรียบง่าย
สมเด็จพระบรมราชนกคือการเลือกสถานที่ประทับ
ถึงแม้จะมีพระโอรสและพระธิดาสามพระองค์
แต่ก็ทรงเลือกอาคารที่พักที่เรียบง่าย
และนี่ก็คือบ้านเลขที่ หกสิบสาม ถนนลองวูด

ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ได้เคยประทับในช่วงที่ยังทรงเป็นทารก
นอกจากป้ายจารึกของมูลนิธิด้านหน้าแล้ว

ก็จะมีการจัดแสดงพระราชประวัติ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย

ได้ส่งเช่าห้องบริเวณชั้นหนึ่งของอาคารแห่งนี้
แต่ตอนนี้ได้ถูกแบ่งออกเป็นห้องชุดสองห้อง
ห้องแรกเป็นของไอด้าเดวิสัน

เนื่องจากต้องไปดูแลแม่ที่ชรา

ของพระมหากษัตริย์จากประเทศไทย

ประธานมูลนิธิและเพื่อนบ้าน
ซึ่งเธอก็รู้สึกตื่นเต้นมาก

ห้องชุดอีกห้องที่เหลือได้ไม่นาน
พื้นที่บริเวณที่ติดกับหน้าต่างด้านหน้า

ของสมเด็จพระบรมราชนก
เทเลอร์และทรูดี้ไม่รู้มาก่อนเช่นกันว่า

แต่เมื่อรู้ทั้งคู่ก็รู้สึกตื่นเต้น

หน้าอาคาร ตัวเขาเองและภรรยา

โดยหวังว่าจะสามารถให้ข้อมูลกับคนที่อาจจะ

แต่ที่สำคัญทั้งสองภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
ของสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญนี้

พระเจ้าอยู่หัว นอกจากจะเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว ยังช่วยทำให้เกิดการอนุรักษ์อาคารเก่า
ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เหล่านี้
รวมถึงเป็นแหล่งข้อมูลของผู้สนใจประวัติศาสตร์
และยังช่วยส่งเสริมและสร้างความเข้าใจ
ระหว่างคนไทยและคนอเมริกันมากยิ่งขึ้น ชัยรัตน์ถมยา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากเมืองเคมบริดจ์